กันเลยนะคะสำหรับการตายแบบกระทันหันนะคะ
ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดเลยค่ะเป็นช่างปั้นปูนนะคะ
รับงานปั้นพญานาคอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดเลยนะคะ
หลังจากทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะไปนอนอยู่ในกติกุฏิ
หลังจากนั้นเสียชีวิตไปเลยนะคะตำรวจเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ไม่พบร่องรอยการต่อสู้ไม่เจอแผลตามร่างกายนะคะ
ก็ระบุสาเหตุน่าจะเกิดจากหัวใจล้มเหลวค่ะ
ตำรวจภูทรเมืองเลยได้รับแจ้งเหตุคนเสียชีวิตปริศนาอยู่ภายในกุฏิ
วัดถ้ำแกลบตั้งอยู่ที่ตำบลศรีสองรักอำเภอเมืองเนี่ยนะคะ
เดินทางไปตรวจสอบค่ะไปกับแพทย์ด้วยไปกับชุดพิสูจน์หลักฐานและกู้ภัย

เป็นผู้ชายนะคะอายุสี่สิบสี่ปีเต็นต์อยู่ข้างกุฏินะคะชาวบ้าน
เป็นชาวบ้านในพื้นที่ตำบลน้ำตั้มอำเภอเมืองพยาว
จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุไม่พบร่องรอยการต่อสู้

เรื่องต้นแพทย์ระบุสาเหตุการเสียชีวิตน่าจะเกิดจากหัวใจล้มเหลว
และเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า แปดถึงเก้า ชั่วโมง
จากการสอบสวนพยานทราบว่าผู้ตายเป็นช่างปูนปั้นค่ะ
ทางวัดว่าจ้างให้มาปั้นรูปพญานาคภายในวัด
ก่อนจะเกิดเหตุช่วงค่ำวันนี้ผู้ตายทานข้าวแล้วก็เข้าไปนอนตามปกติ
กระทั่งช่วงเช้าเพื่อนสงสัยว่าทำไมวันนี้ผู้ตายตื่นสาย
ทำไมไม่ลุกขึ้นมาทำงานนี้นะคะก็เลยไปเรียก

พบว่านอนเสียชีวิตแล้วนะคะก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบ
ขณะที่ตำรวจนะคะหลังจากนี้จะได้ติดตามญาติมาสอบปากคำว่า
สรุปแล้วผู้ตายมีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่านะคะ
และหลังจากนี้ก็จะส่งศพไปให้แพทย์โรงพยาบาลเลย

เพื่อหาสาเหตุการตายที่แท้จริง
จะมอบศพให้ญาติกลับไปบำเพ็ญกุศลต่อไปนะคะ